ทุกผู้ชมครับมีความคืบหน้านะครับ
ไปยิงพ่อตาเสียชีวิตยิงน้องเมียบาดเจ็บ
นะครับเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว
นะแต่ว่าขอไปให้การทุกอย่างในชั้นศาลเท่านั้นอืม
ตำรวจนำตัวไปชี้จุดที่ทิ้งปืนที่บอกว่าเนี่ยผมทิ้งตรงนี้
ตรงคลองตรงนี้งมหายังไงก็ไม่เจอ
อันนี้หลักฐานสำคัญทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
นายสารวุฒิหนูผุดอายุสามสิบปีนะครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทธลุงนะฮะข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็พยายามฆ่าผู้อื่นเพราะว่ามีตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนะครับ
ใช้ปืนยิงนายพีรยุศรีนุ่นอายุยี่สิบปีที่เป็นน้องเมียบาดเจ็บ
แล้วก็นายสมพรศรีนุ่นอายุห้าสิบสี่เป็นพ่อตาเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำวันที่สี่มีนาคม
มามอบตัวกับตำรวจสพทะเลน้อยที่พัทธลุงนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจได้คุมตัวไปชี้จุดทันทีเลยนะครับ
อันนี้เป็นภาพวันเกิดเหตุที่ยิงเขาเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะ
แล้วพอก่อเหตุแล้วเนี่ยนายสารวุฒิอ้างว่า
วิ่งหนีไปทางคลองกระถิ่นในพื้นที่ตะบนทะเลน้อย
แล้วเอาปืนที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งที่นี่
วันนี้ตำรวจนะครับได้นำตัวไปชี้จุดที่ทิ้งปืน

เนี่ยฮะวันเกิดเหตุนะครับซึ่งจุดที่เกิดเหตุ
อยู่ห่างจากจุดที่ทิ้งปืนราวเจ็ดกิโลเมตรนะครับ
ตำรวจห้านายก็ไปนะฮะเพื่อที่จะไปดำน้ำงมหาปืน
นะฮะหลังก่อเหตุแล้วเขาบอกว่าเขาวิ่งหนีไปอย่างนี้นะครับ

ตำรวจงมหาอยู่เจ็ดชั่วโมงกว่าไม่พบปืนนะครับ
มีเจ้าหน้าที่ที่ลงไปงมหาปืนในคลองที่ผู้ต้องหาบอกว่าลงไปทิ้งเนี่ยนะ
บอกว่าได้งมหาปืนในรัศมีสิบเมตร
นับจากจุดที่ผู้ต้องหาได้มาชี้นะครับ
ผู้ต้องหาได้ทิ้งเอาไว้นะครับซึ่งอุปสรรคไม่มีเลยนะครับ

ตำรวจบอกว่าน้ำไม่ลึกเลยนะ น้ำนิ่งด้วย หายังไงก็หาไม่เจอ ค่ะแต่ไม่เจออะ ค่ะ
ใต้น้ำเป็นโครนนะแต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ
เนื่องจากโครนเนี่ยมันสูงจากตรงก้นน้ำสุดเพียงแค่ห้าเซนติเมตร นะ
คือตำรวจบอกว่าถ้าผู้ต้องหาเอาปืนมาทิ้งในคลองนี้จริงยังไงต้องเจอ
เพราะก่อนที่เจ้าหน้าที่จะลงงมหาปืนนะครับทดลองเอาเศษกระเบื้องแบบใหญ่ใหญ่นะ
ประมาณหนึ่งฝ่ามือทิ้งลงไปในคลองแล้วลงไปงมเจอ
แล้วปืนเนี่ยน้ำหนักมันมากกว่ากระเบื้องนะที่ทิ้งลงไปอย่างแน่นอน
ยังไงก็ไหลไปไหนได้ไม่ไกลนะเว้นแต่ว่าผู้ต้องหาจะอ้างจุดผิด
พามาชี้จุดผิด หรือไม่ก็ จะจำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่ายังไง
หรือว่าตั้งใจที่จะไม่ให้เจอปืนของกลางก็ไม่รู้นี่นะครับ
เพราะว่าวันเกิดเหตุมันก็เป็นช่วงกลางคืนกลางดึก
ก็ไม่รู้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะให้การตามข้อเท็จจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
วันนี้ทางครอบครัวของผู้ต้องหามาที่สพทะเลน้อยด้วยนะครับ
หลังจากที่รู้ข่าวว่านายสลาวุฒิมามอบตัวแล้วนะครับ
พ่อของนายสลาวุฒิบอกว่าจริงแล้วลูกชายกับลูกสะพ้ายก็มีปากเสียงกันบ่อยนะ
ลูกสะพ้ายเองนั่นแหละที่แยกบ้านไปนะครับ แล้วก็ไปอยู่กับ พ่อนะ
ก็คือผู้ตายพ่อตาที่ลูกเขยไปยิงเนี่ยส่วนลูกชายกับน้องเมียที่ทะเลาะกันเนี่ยนะ
แล้วก็ยิงเขาบาดเจ็บก็เพราะอีกฝ่ายชอบมาหาเรื่อง
และจากการที่ถามลูกชาย ก็คือผู้ต้องหาเนี่ยนะที่พ่อเขาถามเนี่ย
บอกว่าหลังจากกลับมาจากทำงานในคืนวันนั้นเห็นพ่อตากับน้องเมียนั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้าน
พอเจอหน้ากันก็เลยมีปากเสียงแล้วก็ทะเลาะกันอันนี้พ่อของผู้ต้องหาเขาอ้างนะฮะ
ขณะที่นายพิรยุ ตอนนั้นได้ถีบประตูบ้านหาเรื่อง ลูกชายก่อน
ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นยืนยันว่าลูกชายไม่ใช่นักเลง ไม่มีนิสัยอันตภัณฑ์
ส่วนปืนเป็นปืนที่ลูกชายซื้อมาเก็บไว้นานแล้ว

อันนี้ฝั่งของพ่อของผู้ต้องหาที่เขาอ้างข้อมูลว่าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ถ้าไปฟังจากทางคนเจ็บนะฮะคือนายพิรยุศรีนุ่นนะครับ ที่ถูกผู้ต้องหายิงบาดเจ็บนะ
ส่วนพ่อก็ถูกยิงเสียชีวิตไปเนี่ยนะนายพิรยุเขาก็ถือว่าก็เป็นน้องเมียของคนก่อเหตุนะครับ
ตอนนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะฮะ คืนวันนั้นก็บาดเจ็บเนี่ยฮะจากการถูกยิงนะฮะ
วันนี้ไปอยู่ที่วัดนะครับวัดที่ตั้งศพของคุณพ่อ นายสมพรที่บำเพ็ญกุศลอยู่นะฮะ
นายพิรยุบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าตัวเองกับ พี่เขยคือนายสารวุฒิหนูผุดไม่ค่อยถูกกัน
ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยมีปัญหากันมาหลายปีแล้วจนต้องขอย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ซึ่งก็อยู่ติดกันนั่นแหละเนื่องจากไม่สามารถอยู่ร่วมบ้านกับพี่เขยได้
วันเกิดเหตุช่วงเย็น นั่งอยู่ที่หน้าบ้านกับเพื่อนพอพี่เขยกลับมาจากที่ทำงาน
พี่เขยก็มาในสภาพเมาสุราแล้วแล้วมาไล่เพื่อนของตนให้ออกจากบ้านไป
นายพิรยุบอกว่าก็ถามพี่เขยว่ามาไล่เพื่อนเขาทำไม
จากนั้นพี่เขยก็ชักปืนขึ้นมาแล้วบอกว่าก็มาหยามเขาก่อน
แล้วก็บอกว่านายพิรยุกับเขาเนี่ยคนละรุ่นกันนะฮะแต่เขาก็พูดจากันไม่สุภาพ
ภาษาก็มึงมาพาโวยอะไรแบบนี้นะครับ
ซึ่งนายพิริยุบอกว่าพอขึ้นเสียงกันแล้วเนี่ยนะครับ
พ่อก็คือนายสมพรนะ ที่เป็นพ่อตาของผู้ต้องหาก็เข้ามาห้าม
แล้วก็ไล่ให้นายสลาวุฒิออกจากบ้านไป
แต่นายสลาวุฒิไม่ยอมแล้วก็พูดจาท้าทายอยู่ตลอด
จนตอนนั้นตัวเองทนไม่ไหว เลยเดินไปถีบประตูบ้าน
แล้วมันก็มีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้น
มึงอันนี้ไปตาเออกันแต่ว่าเดี๋ยว อืดเอ้เดี๋ยวอืดอยู่บน
นี่มันเกิดก่อนมันอยู่ก่อนมันไม่ต้องก่อน
จากบ้านนี้ ไปถึงกับก้าวบ้านไรอะไรเนี่ยเสร็จ

มันก่อใจกว่าบ้านผมแต่กลางหน้าต่างตรงนั้นเนี่ยแต่มันยิง
ผมเดินไปที่หน้าต่างที่มันยิงรูหน้าต่างตัวผม
ผมการไปบอกปอปอนี่ตัวยิงเลย
ถึงก็ได้ยินเสียงแต่ว่ามันวิ่งขึ้นบันไดมาว่ายิงรำผม
ปอก็ปิดตู้ไม่ทันเลยก็ปอลงไป ปลักมันออกปั้งปั้งตรองนัด
หลังจากนั้นได้ยินเสียงปีราผมกรีดบ่อนอนอยู่ที่หน้าโรงเกลืองเลย
ก็คิดไว้แล้วว่าพ่อต้องเสียเลย
ปกปืนอยู่ตลอดเวลาเลยปกปืนตึงตำกด
ปืนแบบว่าไม่ได้ลูกแม่พ่อแม่ได้ยินอยู่ทุกคืน
กาแกนนะครับ ที่เขาตำพอ
การถีบประตูบ้านเนี่ยมีขึ้นจริงแต่ว่าคนละเหตุผลนะฮะ
คนเจ็บเขาบอกว่าก็นายสลาวุฒิผู้ต้องหาเนี่ย
คือหาเรื่องแล้วก็ไม่ยอมออกจากพื้นที่บ้านของเขาสักทีหนึ่ง
เอาปืนมาขู่เขาก็โมโหไม่รู้จะทำยังไง
แต่นายสลาวุฒิเนี่ยไปอ้างว่า เขามาเฉยแล้วก็อยู่ดีทางเนี้ย
ตอนที่มีเรื่องมีราวกันก็ไปถีบประตูบ้านใส่เขาก่อน
อะไรอย่างนี้นะครับแต่ยังไงก็ไปยิงเขาไม่ได้
อันนี้เขาทั้งเจ็บทั้งตายนะครับ
พันตำรวจเอกกรอบโชคตระกูลเล็กภูมิกับการสพทะเลน้อยเจ้าของพื้นที่เจ้าของคดีนะครับ
บอกว่าเมื่อผู้ต้องหาทิ้งปืนไปแล้วก็มามอบตัวกลางดึกในคืนวันก่อเหตุ
สาเหตุที่ทำให้ผู้ต้องหาลงมือยิงเขาจนเจ็บแล้วก็ตายเนี่ย
ผู้ต้องหาอ้างว่ามีปัญหาส่วนตัวกับตัวน้องเมียมานานหลายปี
เป็นปัญหาสะสมก็เลยบันดาลโทษะในวันนั้น
ตอนนี้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาพยายามฆ่านะครับ
ส่วนตัวผู้ต้องหาขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตอนนี้ตำรวจคัดค้างการประกันตัวนะครับจะนำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทลุงวันพรุ่งนี้ฮะ
ทางภรรยาของคนก่อเหตุก็เลยบอกว่าโอ้โหตอนนี้เศร้ามาก
พ่อถูกยิงตายน้องชายก็ถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บ
พอกันทีกับสามีคนนี้ทะเลาะกับน้องเขาก็บ่อยเหลือเกินเนี่ยค่ะ
ก็ติดคุกไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ